ต้องเมาส์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าโรคจิต
ขอใช้คำนี้ละกันหรือว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์ดี

ล่าสุดนะคะเดี๋ยวดูตามภาพเลยนะคะ
คือเวลาดาราไปออกอีเวนต์นะคุณผู้ชม
คือกาดในผู้ดูแลเขาก็จะมีอยู่แล้ว
แต่ใครจะไปคิดว่าจะมีคนมาทำแบบนี้พี่แจ๊

ของบุคคลรายนี้แต่ขอไม่เผยนามแล้วกันนะคะ

ออกงานอีเวนต์นะคะนาฬิกายี่ห้อหนึ่งนะคะ

ถ้าดูตามภาพนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า

มีภาพจากสองมุมกล้องนะคะมีชายคนหนึ่งที่เราเบอร์หน้าไว้ค่ะ
พยายามตอนนี้ระหว่างสนยุคเดินจับมือไป

เดี๋ยวเนี่ยดูมุมนี้เชอรี่ดูตามเนี่ยค่ะ

ภาพอีกมุมนึงคือชัดมากนะคะ
แล้วก็เห็นหน้าผู้ชายคนนี้เลยแต่เราขออนุญาตเปิดนะคุณผู้ชม
ส่วนยุคน่าจะจับล็อกข้อมือไว้เนอะแล้วเรียกคนในงาน
แต่สนยุคนี้สะดุ้งแล้วแบบว่าสัญชาติยานนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าของเพจก็ยังแท็กไปหาแหม่มโพดำสอง
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้ต่อสายตรงไปยังผู้จัดการของคุณสนยุคนะคะ
ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ใช่แฟนคลับแน่นอน
แต่เนียนมาอยู่ในกลุ่มแฟนคลับที่มาให้กำลังใจและฉวยโอกาส
ซึ่งทางแฟนคลับของสนเองก็ไม่พอใจมาก

นี่คือจัดในห้างดังกลางเมืองเลยนะคุณผู้ชม

แต่ก็มีสติผ่านสถานการณ์มาได้

โดยยอมรับว่าเคยเจอกรณีแบบนี้มาบ้างในช่วงชนละมุนนะคะ
ก็เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเจอคุณสนยุค
เมื่อไหร่จะมาให้ร้องทุกข์กันอีกทีแล้วกันค่ะ

กระทาชายพระเอกก็ต้องโดนเหมือนกัน

เพราะว่าความปลอดภัยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรหรอก
ลองไปจับนักมวยดูไหมล่ะ
น่าจะแบบมีสะดุ้งน่าจะนักแข้งสักซ้ายสักขวาน่าจะโดนอยู่